อีกเรื่องหนึ่งที่ทางสถาบันเขาก็พยายามแก้ปัญหาอยู่นะครับ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยส่วนชาวบ้านก็ได้แต่เอือมระอากันไป
ก็คือนักเรียนนักศึกษาช่างกลต่างสถาบันยกพวกตีกันทำร้ายกัน
แต่ว่าเย็นวันนี้เนี่ยก่อเหตุถึงขั้นใช้ระเบิดปิงปองนะยิงกันด้วยนะครับ
เสียชีวิตไปศพหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถววัดศรีเอี่ยมถนนศรีนครินเขตบางนากรุงเทพนะฮะ
มีนักเรียนช่างกลประมาณสามสิบคนยกพวกตีกันนะครับ
ปลาระเบิดปิงปองด้วยใช้ปืนยิงใส่กันด้วย
มีผู้บาดเจ็บ หนึ่งคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตอีกหนึ่งคน
คนที่เสียชีวิตชื่อนายชนะทิพย์เปี่ยมสุขชื่อเล่นชื่อมอสนะครับ
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพปีหนึ่ง

นี่เพิ่งปีหนึ่งเลยนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีระเบิดปิงปองหนึ่งลูกนะครับ
ที่เจอแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่พื้นถนน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราทราบข่าวเมื่อช่วงบ่ายๆเย็นๆนี้รีบไปเลยนะครับ

ไปสอบถามจากคนเห็นเหตุการณ์ซึ่งบอกว่าเขาอาศัยอยู่แถวนี้ก่อนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นก่อนหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นไม่นานมีเสียงปืนตามอีกสามนัด
แล้วกลุ่มที่ยกพวกทำร้ายกันวิวาดกันก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
แล้วก็มาดังเป็นนัดช่วงๆแล้วก็ ช่วงทางโค้งพอดี พอผมยืนคอไปก็เห็นมี คนคนหนึ่งนอนอยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามา ข้างใน ว่า
ชนทางประตูไอ้ประตูผมนี่แหละก่อนไปก็ยิงขึ้นไปอีกสามนัด ลักษณะที่ยิงสามนัดนี่ยิงไงรัวเลยหรือว่า ใช่ฮะยิงปั้งปั้งปั้งขึ้นแบบคล้ายๆยิงขึ้นฟ้าขู่ไล่แบบ
เราได้ไปเจอกับกลุ่มเพื่อนของผู้ตายด้วยนะครับ
เขาเล่าเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเกือบสามโมงเย็น
กลุ่มของพวกเขาขี่จักรยานยนต์หลังเลิกเรียนจะไปส่งเพื่อนที่ซอยลาซานสุขุมวิทร้อยเจ็ด
โดยบริเวณสุขุมวิทร้อยห้านะครับ
โดยบริเวณปั๊มแก๊สตรงทางกลับรถเนี่ยมีนักเรียนช่างกลอีกสถาบันหนึ่งประมาณสามสิบคน
จอดจักรยานยนต์อยู่ยี่สิบคัน
พอเห็นกลุ่มของพวกเขาขี่รถมาหนึ่งในกลุ่มคู่อริชักปืนออกมายิงเลยฮะยิงใส่มาหนึ่งนัด
แต่กระสุนไม่ถูกก็เลยรีบขี่รถหนีกัน
จนไปถึงช่วงทางเลี่ยงเข้าถนนศรีนครินตัดเข้าโรงแรมโนโวเทล
ฝ่ายคู่อริขี่รถตามมาแล้วตามมาเยอะด้วย
แล้วก็ปลาระเบิดปิงปองใส่รถของพวกเขาแต่ว่ารถก็ไม่ล้ม
ก็มันสายไปสายมาเรื่อยไปถึงทางโค้งจุดเกิดเหตุ
เขาก็ขี่รถเบี่ยงทางซ้ายของโค้งกลุ่มคู่อริขี่เบี่ยงขวา
เพื่อให้ได้มุมยิงโอ้โห แล้วก็กระหน่ำยิงใส่พวกเขา
จนกระสุนโดนมอสที่เป็นคนขี่รถนะล้มลงนะครับ
หลังจากนั้นอีกฝ่ายก็ยังตามมากระทืบซ้ำด้วยนะ
ก่อนจะพากันขี่รถหลบหนีไป
คันหน้าเพื่อนผมคนตายอยู่คันหลัง สองคันครับหกคนไปถึงก็เขาเขาจอดรถอยู่ครับแล้ว แล้วผมลงมาจากยูเทิร์นเขาเห็นเขา ย้อนรถเลยครับ ย้อนรถมาก็เอาเอาฝากปืน อืมมากันทั้งหมดกี่คัน อืม
ยิงพวกผมเลย ยิงใครเป็นคนยิงฮะ อันนี้ผมผมไม่เห็นครับเขามันเยอะครับ
ไม่โดนครับแล้วทางเข้าเส้นศรีนครินทร์เพื่อนผมมาโดนระเบิด
แล้วก็ขับมาอีกก็มาโดนยิงแล้วก็ล้มเลยครับ
ผมว่าน่าจะโดนระเบิดมาก่อนแล้วน่าจะน่าจะมืนมาแล้วครับ
เขาก็ขับรถสายมาเลยครับ แล้วก็มาโดนยิงอีกทีก็ตรงทางโค้งครับ

ตรงคางครับเพราะคนกลางโดนเข้าแขนทะลุ

ผู้ตายนี่เขาเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพ

นี่เห็นไหมคุณแม่มาถึงโอ้โห

เวลามีข่าวแบบนี้บอกไม่อยากให้ลูกมาเรียนเลยจะเรียนช่างกลเรียนเทคโนเทคนิค
สุดท้ายก็เกิดเรื่องจนได้ เพื่อนผู้ตายบอกว่ายืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
เพราะไม่เคยรู้จักอะไรกับกลุ่มนั้นเลยนอกจากเป็นกลุ่มคู่อริต่างสถาบันกัน
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เขายืนยันว่ามันมาจากเรื่องของสถาบัน นะ ค่ะ
ตำรวจสนบางนานะครับตอนนี้ก็กำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ผมเชื่อว่ามีอยู่แล้วล่ะตามถนนหนทางต่างตามจุดที่เพื่อนเขาบอกขี่รถกันไปเนี่ย